ทำร้ายค่ะทั้งตบตีแล้วก็ พยายามกลั่นแกล้ง
สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
พบศพชายวัย ห้าสิบแปด ปีภายในบ้านซอยชุมชนท่าทรายสาม
แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่สภาพศพถูกมีดฟันกลางหน้าผาก
อวัยวะเพศถูกตัดมีผ้าพันแผลที่ขาขวาและแขนขวา
นอนจมกองเลือด ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่น
พลอยลูกสาวของเขาได้หลบหนีไปหลังก่อเหตุ
เพื่อนบ้านให้การว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกลับมาจากโรงพยาบาล
หลังไปล้างแผลที่รถล้ม เมื่อมาถึงก็นั่งเล่นที่หน้าบ้าน
พอลูกสาวกลับมาทั้งคู่จึงชวนเข้าไปในบ้าน
ไปเพียงสิบนาทีลูกสาวเดินออกมาพร้อมกับเนื้อตัวที่เปื้อนคราบเลือด
โดยไม่พูดคุยกับใคร เมื่อเห็นท่าไม่ดี
เพื่อนบ้านจึงเรียกตำรวจเข้ามาตรวจสอบกระทั่งพบศพ
ตำรวจสนทุ่งสองห้องกระจายกำลังแกะรอยคนร้ายตามเส้นทางหลบหนี
ไม่นานพลอยถูกจับกุมตัวได้ปากซอยชินเขตหนึ่งทับสามสิบเอ็ด
ขณะเดินอยู่ริมถนน ตำรวจนำตัวมาสอบสวน
ส่วนอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุนำไปทิ้งที่ถังขยะหน้าร้านสะดวกซื้อ
โดยภาพวงจรปิดบันทึกได้อย่างชัดเจน
ระหว่างสอบปากคำเธอให้การวกวนและอยู่ในอาการอ่อนเพลีย
เจ้าหน้าที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด

เพราะสะเทือนใจที่ลูกสาววัยแปดขวบของเธอ

ขืนทั้งที่เป็นพ่อบังเกิดเกล้า
จนเป็นคดีความเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพัน
พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตสามีของพลอย
ในข้อหากระทำชำราวผู้สืบสำดาน
ตั้งแต่เกิดเรื่องทำให้พลอยไม่ไว้ใจใคร

เมื่อเด็กถูกแยกไปอยู่สถานเลี้ยงเด็ก
เธอจึงคิดว่าถูกพรากลูกไป
โดยพ่อและแม่ลักพาตัวลูกสาวไปกระทำชำราว

ทำให้เธอพยายามต่อสู้เพื่อลูกทุกวิถีทาง
แต่จากการตรวจสอบของตำรวจไม่พบหลักฐานว่า
ผู้เสียชีวิตก่อเหตุตามที่ถูกกล่าวอ้าง
พลอยถูกนำตัวไปตรวจร่างกายและไม่พบสารเสพติด
แต่เธอไม่สามารถให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีได้
ตำรวจจึงนำตัวส่งสถาบันกรยาราชนครินทร์
เพื่อให้แพทย์ตรวจวินิจฉัยก่อนรักษา
เมื่อหายแล้วจึงนำตัวกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
โปรดติดตามตอนต่อไป